คุณผู้ชมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการทำอาหาร
เรื่องของน้ำพรงน้ำพริกอะไรอย่างนี้
บ้านไหนทำน้ำพริกบ้างคะตอนเช้าดิฉันอยากรู้มาก
แต่ที่บอกว่าทำน้ำพริกเพราะอะไรรู้ไหม
เวลาเราตำน้ำพริกเนี่ยเราต้องไปทานกับอะไรผัก
ผักผักผักสด ใช่ทานกับผักสดใช่ไหมคะ
และอีกหนึ่งอย่างที่จิ้มน้ำพริกอร่อยมากก็คือหน่อไม้
หน่อไม้นี่เป็นอะไรที่โอ้ยจิ้มกับน้ำพริกได้แซ่บมากเลยคุณ
วันนี้ใครยังไม่มีหน่อไม้เดี๋ยวพาไปหาหน่อไม้ค่ะ

เดี๋ยวดูว่าทำไมคือดิฉันต้องบอกว่ามันคือนกไม้
ไอ้ข้างเรียกอะไรนะ แล้วไอ้อันเนี้ยที่โอบอยู่อะ หน่อไม้
หน่อไม้ เพราะมันใหญ่กว่า เราก็เลยต้องแบบโอ้ยมันใหญ่จริง มันใหญ่
คุณเคยเห็นไหมอะหน่อไม้ใหญ่ขนาดนี้ โอ้อย่างกับน่องคนอะ
ใหญ่กว่าอีกอะคุณเนี่ยค่ะเอาขึ้นเหนือมาแล้วกัน
พากันมาที่บ้านบัวหมู่สี่ตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
ที่บอกว่าหน่อไม้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเพราะว่า

เขาบอกว่าก็ปลูกไว้เอาไว้กินเอาไว้ขายนี่แหละ
เพราะว่าหน่อไม้ไผ่ตรงดำเนี่ยเขาจะแทงหน่อออกมา ออกมาจากกอในช่วงเดือนกรกฎา
ก็คือช่วงหน้าฝนช่วงฝนตกหน่อไม้เยอะอยู่แล้ว
แต่เนี่ยเป็นไผ่ตรงดำนึกออกไหมแล้วมันใหญ่มากปกติมันก็จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
คือไผ่ตรงดำมันจะมีความแตกต่างจากหน่อไม้อื่นนะคะ
เพราะว่าหน่อมันอาจจะใหญ่สูงสรุปง่ายคือมันทั้งใหญ่ทั้งยาวนั่นแหละค่ะ
โอ้ใหญ่ ใช่ใหญ่จริงคุณนะ ใหญ่ขนาดนี้เอาไปเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้เลยมั้ง
ดิฉันว่าได้ทั้งตำบลน่ะนะซึ่งก็นำมาประกอบอาหารเขาบอกว่า
ไผ่ตรงดำเนี่ยมันก็จะมีรสชาติหวาน อร่อยกรอบด้วยแล้วถ้าเอามาลวกกินกับน้ำพริกนะ
โอ้ยตายแล้วแซ่บภาคเหนือเขาต้องอะไรนะลำลำแต้เจ้า แล้วขายได้ราคาดีด้วย
เพราะว่ามันหน่อใหญ่ไงคุณแล้วถ้าปล่อยให้หน่อเนี่ยโตขึ้นเป็นลำแบบนี้นะ
เขาก็จะเอาไปขายเขาบอกว่าโอ้โหขายได้เล่มละหลายร้อยเหมือนกันนะ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านพากันมาปลูกไม้ไผ่ตรงดำยักษ์แล้วก็ไม้ไผ่ลวก
ก็เขาบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของหมู่บ้านเขาเลยนำไปใช้จักสารก็ได้ไผ่ลวกอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำตะเกียบก็ได้นะคะหรือว่าเยอะแยะมากมายอะคุณ
ก็เลยทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อตลอดทั้งปีแล้วก็รับกำไรกันไปแบบเต็มเลย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะของชาวบ้านในระแวกนั้นนะคุณผู้ชม
ดิฉันไม่แน่ใจนะว่าในพื้นที่อื่นเขามีการปลูกไม้ไผ่ตรงดำแบบนี้ไหม
คือปกติเราเคยได้ยินไผ่ตรงอะเคยแต่ไผ่ตรงดำแล้วมันใหญ่ยักษ์แบบนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
หรือว่าในพื้นที่ตรงไหนมีใครเคยปลูกยังไงก็บอกกันได้เหมือนกันเพราะมันสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้นะ
โอ้เห็นแล้วนึกถึงแกงหน่อไม้ โอ้นะแกงดิฉันชอบแกงจืดกระดูกหมูอะแล้วหน่อไม้สดอย่างเงี้ยนะมันหวาน
โอ้ยหิว หิวใช่ไหม